มาต่อกันที่นางเอกสาวสายฮาสายสวยก็ได้นะ
สำหรับเชียร์ที่คำพรเพราะว่านี่ล่าสุด
นางมาเล่นละครเวทีเรื่องแรกของเธอเลยนะคะ

แต่พอหลังกล้องปุ๊บโอดโอยครวนคลางกันเลยทีเดียว
เหตุเพราะว่าซุ่มซ่ามหรือว่าไปแกล้งใครเล่นใหญ่เบอร์แรงมาหรือเปล่า
รวมไปถึงวันเกิดของน้องชุดน้องชายสุดที่รักเชียร์ให้อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่านะคะ
เห็นว่าห้ามน้องมีแฟนแต่ตัวเองมีได้

อาการก็ดีขึ้นค่ะแต่ว่าคือเหมือนหลังกล้ามเนื้ออักเสบแบบมาก

อันนี้แอบให้แว่นตากันแดดไป
จริงไหมคะพี่เชียร์ห่วงไม่ให้น้องมีแฟน

ไม่ห่วงเพราะว่าแบบอยากให้น้องมีอะไร
แต่อยากให้แบบเจอคนดีอะไรแบบนี้

ก็ไม่รู้สิเราเห็นนะในอีเวนต์น่ะ